หนึ่งบอกว่าอยากจะได้บ้านเก็บเงินมาทั้งชีวิตค่ะมาซื้อบ้าน
ตกลงซื้อบ้านหลังนี้ไปหนึ่งล้านบาทนะคะ
แต่เธอบอกว่าทำไมซื้อบ้านแถมน้ำตก
หลังคามันรั่ว น้ำไหลลงมาเต็มพื้นบ้านเลยนะคะไปดูคลิปค่ะ อ๋อ

ผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อว่านางสาวอาริสาภูนาเชียงอายุสามสิบแปดปีค่ะ

อยู่ที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ

แต่ตอนที่เข้ามาอยู่เนี่ยช่วงเดือนนู้นมันยังฝนไม่ตก

อุปกรณ์ภายในบ้านแอร์ปั๊มน้ำที่ดูดควันเสียหายกันหมด
ติดต่อเซลล์ที่มาขายบ้านก็พูดเรื่องนี้แหละ
ถามเขาว่าบ้านมันเป็นแบบนี้จะซ่อมยังไง

บางอย่างแต่บางอย่างก็ไม่ซ่อม
อ้าวอ้างว่าตอนที่ซื้อลดราคาบ้านให้แล้ว
นางสาวอริสาเจ้าของบ้านมองว่านี่ไม่ใช่เหตุผล
แต่ผู้ขายควรจะมีความรับผิดชอบ
ต่อมามีช่างเข้ามาซ่อมหลังคาที่มีน้ำรั่วลงมา
ก็ยังเหลืออุปกรณ์อีกตั้งหลายอย่างที่ไม่รับการซ่อมแซม
ตามที่พูดคุยกันปากต่อปากกับเซลล์ไปเนี่ย
เขารับปากว่าจะซ่อมซ่อมอย่างเดียวคือหลังคา
แต่อย่างอื่นมันก็พังเหมือนกันเธอบอกนะคะ
อยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ซื้อบ้าน
แล้วเขาบอกว่าจะลดให้ลดให้เนี่ย
ลดให้เราก็เอาแหละแต่ตัวเราเองก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ
ว่าบ้านในสภาพมันเป็นยังไงรวมถึงการพูดคุย
อย่าปล่อยให้เป็นเพียงลมปากให้เป็นสัญญาไปเลย

ต้องมีเอกสารเรื่องของการรับประกันบ้าน
ถ้าเกิดฝนตกน้ำท่วมน้ำรดน้ำซึม
คุณต้องรับผิดชอบให้ภายในปีสองปีอะไรก็ว่ากันไป

น้ำขนาดนี้ อ่าเห็นใจอะคุณผู้ ครับ